ติดตามผลงานของทีมบอลหญิงกันต่อหลังจากที่เล่นเกมแรกเอาชนะไปแล้วนะครับมีคิวลงเตะนัดที่สองในศึกสี่เศร้าไซปรัสครับแน่นอนครับ
รายการนี้เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศสครับ ที่บอลหญิงหลังจากที่ชนะ
อากาศที่นั่นที่ไซปรัสนะครับแล้วก็เน้นไปที่การทบทวนแบบฝึกซ้อมฟื้นฟูร่างกายเป็นหลักใช้เวลาซ้อมชั่วโมงครึ่ง
โดยเฉพาะเรื่องของฟิตเน็ตก็จะเห็นได้ว่า เวลาพักระหว่างเกมเนี่ยมันมีเพียงแค่วันเดียวทำให้เรื่องของการฟื้นฟูร่างกายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ

จะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้

ทางโคชโตยศิริษักยอดญาติไทย

ก็ได้ส่งรายชื่อเบื้องต้นนักเตะสามสิบคนให้กับสมาคม
เพื่อดำเนินการทำวีซ่าเข้าประเทศจีน

ซึ่งรายชื่อผู้เล่นแกนหลักยังยึดจากชุดเอเชียนคลับล่าสุด
แต่ว่าจะมีผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดี

แล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อให้เหลือยี่สิบสามคนสุดท้าย
ซึ่งเป็นช่วงหลังจบโปรแกรมลีก
โดยจะมีการซ้อมที่ไทยหนึ่งครั้ง
ก่อนจะบินไปที่จีนสิบเก้ามีนาคมต่อไปครับ
ส่วนโปรแกรมฟุตบอลชัยหน้าครับนะครับ
รายการนี้ยืนยันว่าไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมนั้นติดตามกันแน่นอนครับ
มีนาคมไทยพบกับจีนเจ้าภาพ
แปดนาทีสามสิบห้านาทีแล้วก็ยี่สิบห้ามีนาคม
เป็นเกมนัดชิงอันดับสามนะครับ
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีแล้วก็ชิงชนะเลิศ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ

วันศุกร์แห่งชาติอย่าลืมติดตามนะครับ
หลายคนอาจจะออกไปเที่ยวการเงินเดือนออกกันด้วย
แต่ฟุตบอลไทยลีกน่าติดตามมาก

จะเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมยูเนเต็ดแชมป์เก่า
ซึ่งเกมแรกบุรีรำก็ถือว่าสะดุดมานะครับ
เจอชนบุรีที่เล่นดีมากมีแต้มในบ้านเสมอกันไปแบบดุเดือดครับ